เสิร์ชโนราคือเครื่องสวมศีรษะลักษณะคล้ายชฎา
โดยสมัยก่อนนั้นเสิร์ชเป็นเครื่องประดับศีรษะที่สำคัญของตัวนายโรงหรือโนราใหญ่
เพราะเป็นของที่ทำได้ยากต้องใช้ความประนีตของผู้รู้ในธรรมเนียมการทำเสิร์ช
มีการตกแต่งรายละเอียดเสิร์ชด้วยการปั้นรักติดเป็นลวดลายลงรักปิดทองประดับตกแต่งด้วยกระจกสีที่มีความสวยงาม
และเสิร์ชที่ผ่านการทำพิธีบูชาครูโนรามาแล้วจะถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องให้ความเคารพและจัดเก็บเป็นอย่างดี
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน